คุณผู้ชมค่ะต่อด้วยเรื่องนี้บ้างดีกว่านะคะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ยังไม่จบค่ะ
ยังไม่จบค่ะน้องก้าวเกิกพลคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เหมือนกันสักนิดเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูภาพนี้ซะหน่อยนะคะ
เป็นการถ่ายรูปคู่กับน้องก้าวคุณพ่อแล้วก็พี่ชาย

เพิ่งรู้ว่าหนึ่งหมื่นหารสามเท่ากับห้าร้อย
ถึงว่าพี่สอบตกคณิตศาสตร์มาตลอด
จะอยู่สูงแค่ไหนก็ไร้ค่าถ้าหัวใจต่ำตม
พูดลอยให้ลมให้ฟ้าได้ฟัง

อันแน่มีการเล่นมุกนะ มีเพลง

แฮชแท็กเด็กบ้านจ้า
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าโพสต์มาแบบนี้
ดูก็รู้ว่าทีมน้องก้าวชัดเจนแบบสุดค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอต่อสายหาทนายเจมส์นะคะ
ทนายเจมส์บอกเลยว่าน้องก้าวฟ้องแน่นอนครับ
แต่น้องก้าวก็ใช้น้ำเสียงชื่อเสียง

ปรากฏออกมาเป็นเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ตามกฎหมายก็ถือว่าน้องก้าวเป็นผู้ที่ร่วมลงทุนเหมือนกันนะ
ดังนั้นค่ะจึงสามารถฟ้องคดีแพ่ง
เรียกค่าเสียหายที่เป็นส่วนแบ่งตามที่คุยกัน สามสิบ เจ็ดสิบ ได้ด้วยค่ะ
ก็เป็นการฟ้องเรียกส่วนแบ่งตามสัญญาร่วมลงทุนครับ

พอออกมาเป็นกำไรปุ๊บนะครับ
น้องก้าวก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรตรงนั้น
โอกาสที่น้องจะชนะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากส่วนแบ่งนี้
มีประเมินว่าเรามีโอกาสชนะได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ

การไกล่เกลี่ยเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้ทุกขั้นตอน

ผมรอไม่ได้เพราะมันต้องหาเวทีเวทีใดสักเวทีหนึ่ง
เจรจากับน้องเพราะฉะนั้นต้องเร่งฟ้องให้เร็วที่สุด อืม
ทนายเจมส์บอกกับเรานะคะว่าคดีนี้
ทนายเจมส์ช่วยฟรีไม่คิดเงิน

เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ถือความจริงกันคนละอย่าง
ความบาดหมางมันแบบยิ่งทวีคืนทวีคูณขึ้นเนาะ
จำเป็นต้องพึ่งศาลในการตัดสินค่ะคุณผู้ชม
อืม ยังไม่สดชื่นนะเรื่องนี้

เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปแล้วกันว่าตกลงจะมีการฟ้องร้องกันยังไงเร็วช้าขนาดไหนนะ